คอนโด มีตรงไหน ไม่มีคอนโดที่ไหนวะกัญชัยพี่หนุ่มเคย

เรื่องของเรื่องเนี่ย โทรไปก็ไม่รับ ใช่ไหมจนเราเราก็วุ่นเพราะเวลาเตรียมงานแค่สามเดือน ครับ
มดดำเนี่ยเราไปเจอแล้วว่าเฮ้ยมดดำอย่าลืมนะงานแต่งงานเราก็ไม่ได้หวังให้มดดำไป
คือถ้าว่างก็ไปมดดำก็ตามไป สามทุ่มสี่ทุ่ม แล้ว อะไร ประมาณเนี้ยครับ สี่ ทุ่มเออ เสร็จไป
ไม่คือเรื่องไม่ได้มีอะไรเลยคือวันนั้นทำรายการไอ้ข่าวใส่ไข่ ครับ
แล้วก็มดดำก็พูดถึงเรื่องไปงานแต่งงานเวฟมาเขาก็ถามทำไมพี่หนุ่มไม่ได้ไปไม่ได้ไป
อ๋อเขาไม่ได้เชิญ แค่นี้แหละ ข่าวก็ไปลงทางนี้ก็โทรมา อื ม

ไม่รู้จริงไม่คือรู้ว่าจะแบบว่าจะจัดงาน แต่ไม่คิดว่าจะจัดจริงๆอะคิดว่าเอออำกันอะไรอย่างนี้ อือหือ

อำเล่นกันก็เลยก็เลยไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับหมายถึงว่าได้ได้ได้ซองยัง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอานี่ก่อนนี่ผมเก็บมาสามปีนะ มดได้ไปแล้วมดได้ไปแล้ว คือ
นี่นี่ของชำร่วยไง อ๋อของชำร่วยฉันได้ไปแล้ว
นี่ฝากภรรยาคุณด้วย นี่ของคุณ เออจะได้มาถึงว่าไปงานผมแล้ว อ่า อ่า
วัสดีครับ พี่ภูมิภรรยาของพี่เวฟ ไหนลูกไหน ไหนเอาซองไปให้ลูก เออไปเร็วลูก เอาซองให้อาหนุ่มเร็ว
อยู่ในท้องเลยนะ มาดูอะไร นี่ นี่

เยอะมากเลย พี่หนุ่มนี่จะบอกว่านี่ขวบสิบเดือนตั้งแต่น้องคลอดก็คือยังไม่
นี่ ยัง ยังไม่อยู่ใน ท้องนะยังไม่นับตอนอยู่ในท้องนะยังไม่ เคยไปเจอ
ไม่ได้เจอกันอีกเลย ไม่เคยเจอ แต่ตอนในท้องเคยเจอ
ตอนในท้องเคย ไปที่บ้าน ไปที่บ้าน

เออเดี๋ยวโอนไปให้เดี๋ยวโอนไปให้ จัดจานยานวิภา